ไปต่อที่บุรีรำนะครับชาวบ้านสองฝ่ายปะทะคารมเดือด
เพราะว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าอยากจะให้ทางด้านของเจ้าอาวาสนั้น
ชี้แจงรายรับรายจ่ายเงินของวัด
แต่ตัวแทนของเจ้าอาวาสไม่สามารถชี้แจงได้

พูดหลายทีแล้ววัดมึงวัดมึง วัดมึงวัดมึงแล้ววัดกูล่ะไม่ใช่วัดกูหรือไง เอาวัดมึงหรือวัดกูหรือยังไงล่ะ

คารมกับคุณป้าคนนี้ดุเดือดทีเดียว
เชียวเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดบ้านสะดาว
ที่นางรองจังหวัดบุรีรำตัวแทนชาวบ้าน
จากสามหมู่บ้านครับบ้านหนองเสม็ดนะฮะบ้านสะดาวแล้วก็บ้านทุ่งมนต์
รวมตัวกันเรียกร้องให้ท่านเจ้าอาวาสออกมาชี้แจง

เจ้าอาวาสเนี่ยบริหารเงินเองทั้งหมดเลย
กิจบ้างไม่ว่างบ้างนั่นบ้างนี่บ้างก็ไม่ชี้แจง
ครั้งนี้ก็เลยไปเชิญประหลัดฝ่ายความมั่นคงนะฮะ
คุณจักริดแล้วก็มีเจ้าคณะตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านไปร่วมฟังการชี้แจง
เพราะว่าชาวบ้านต้องการซักถามแล้วก็อยากจะให้ชี้แจงกัน
เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายให้ชาวบ้านถามและให้เจ้าอาวาสชี้แจงด้วย
แต่ชาวบ้านเข้าไปที่สาราวัดเพื่อไปรอเจ้าอาวาส
กลับมีตัวแทนออกมาแทนเจ้าอาวาสแล้วบอกว่า
เจ้าอาวาสเขาติดกิจนิมนต์ไม่สามารถชี้แจงได้
คนนี้เป็นตัวแทนเจ้าอาวาสนะนะฮะ
ก็เลยมอบหมายให้นายสุนันชูศรีอายุหกสิบสี่ปีเป็นใครอะ
ก็เป็นตัวแทนของเจ้าอาวาสมาชี้แจงคุณผู้ชม
คนที่ปะทะคารมกันกับผู้หญิงเมื่อสักครู่นั่นแหละ
ชาวบ้านสักถามอธิบายมาสิ
รายรับรายจ่ายเนี่ยนะฮะของวัดเนี่ยยังไง
นายสุนันก็มีการเอาสมุดจดบันทึก

แต่ไม่มีหลักฐานว่ามีการไปเบิกเงินออกมาเท่าไหร่ให้ชาวบ้านดู

ตรงกันกับที่ชาวบ้านเขามีทั้งเรื่องของการรายรับรายจ่าย

ระหว่างชาวบ้านกับตัวแทนนั่นแหละครับคุณผู้ชม

ถึงขั้นกับชี้หน้าขึ้นมึงขึ้นกูเลยหวิดจะวางมวยกันตำรวจก็มา
ตำรวจมาถึงเคลียร์กันแยกสองฝ่ายออกจากกันไม่ให้มันบานปลาย
ชาวบ้านบอกว่าถ้าเจ้าอาวาสสุจริตใจโปร่งสายจริงเนี่ยต้องชี้แจงด้วยตัวเอง
ไม่ควรหนีปัญหาแบบนี้นะฮะเพราะชาวบ้านแค่อยากทราบไม่ได้จะเอาผิดหรือขับไล่อะไร
ทางด้านของนายสุนันบอกว่าชาวบ้านไม่ฟังเลยอะนำมากล่าวหาแบบนี้ไม่ได้
ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีเงินหายไปเลยคิดกันเองทั้งนั้นนะฮะ
ซึ่งที่กล่าวหามาไม่เป็นความจริง
ล่าสุดทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเองนะฮะนางนกเอี่ยงบอกว่าฐานะตนเองเป็นผู้นำและเป็นคนกลาง
อยากให้ชาวบ้านกับวัดเนี่ยปรองดองกันจะได้มีคนมาทำบุญเยอะเยอะ
แต่เนื่องจากว่าล่าสุดเจ้าอาวาสไม่อยู่ก็เลยไม่สามารถชี้แจงได้
เดี๋ยวคงต้องเปิดโอกาสให้เจ้าอาวาสออกมาชี้แจงกับชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง